ผัดไทย จะอร่อยเนี่ยมันอยู่ที่น้ำผัดไทย ซอสผัด ไทย ค่ะ ใช่ค่ะ

อันไหนครับคุณแม่อันนี้เหรอ ใส่อะไรบ้าง อันนี้เลยค่ะ
น้ำมะขามน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือ
เคี่ยวให้เหนียวให้แบบข้นเลยอะ อืม
ประมาณ หกชั่วโมง
ของแม่ก็จะใช้เตา

ซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีขนมของเกียวโรเอ็นอยู่แล้ว

ถ้าเกิดเราทำให้เขาไม่กลัวที่จะทานอาหารสุขภาพ

อาหารสุขภาพคือหนึ่งในมื้อที่เขาไปทานแบบกะเพราไข่ดาว
ไปทานอาหารแบบจานด่วนอย่างนี้

จริงเราพยายามที่จะใส่ใจที่บอกคุณน็อตว่า

เขาเหมือนกับมาร้านนี้ไม่ได้แค่มาทานอาหาร
แต่เหมือนเขาได้ให้รางวัลกับตัวเองด้วย
ได้เวลาของเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
เจอกันวันนี้มีความอร่อยหลากหลายมาฝาก

ร้านเล็กริมทางย่านคลองเตย

ที่ใส่ชาเขียวที่ดีที่สุดจากญี่ปุ่น
และเมนูเส้นที่เอาไปทานกับวัตถุดิบ

โอ้โหวันนี้มาครบบอกเลยค่ะ
แต่ก่อนจะไปเจอกับเมนูที่ว่านี้
สวัสดีครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
แป๊บเดียวนะครับเข้าสู่เสาร์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับผม
หลายท่านเนี่ยอาจจะเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
แต่ก็มีหลายคนที่ไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่ในกรุงเทพ
วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับได้รวบรวมร้านเมนูเส้นสามร้านสามสไตล์ไว้ด้วยกันนะครับ
เผื่อคุณผู้ชมไม่ได้เดินทางไปไหนดูรายการเราจบแล้วก็สามารถตามออกไปรับประทานได้เลยนะครับผม
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เมื่อพูดถึงผัดไทยนะครับแน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ
ไทยเนี่ยเรียกได้ว่ามีเกือบทุกตลาดเลยอย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งร้านนะครับ
ที่สำคัญนะครับผัดไทยที่เราจะพาไปชิมในวันนี้นะครับ
เป็นร้านข้างถนนครับที่สำคัญนะครับร้านนี้เนี่ยนะครับ
ไซต์ชื่อดังที่รวบรวมร้านอาหารทั่วทุกมุมโลกนะครับ
มากกว่าสองล้านร้านอาหารเลยทีเดียวนะครับผมร้านนี้นะครับ
ถือว่าเป็นร้านขึ้นชื่อของคนไทยเลยอยู่ในกรุงเทพหานครนี่แหละครับ
อยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า จาก สองร้อย ร้านผัดไทยในกรุงเทพครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับแม่อำครับผมและนี่ก็คือร้านผัดไทยแม่อำนะครับผม
แม่แม่รู้ไหมว่าแม่เนี่ยดังใหญ่แล้วดังไปทั่วโลกเลย
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย
จะขายแล้วก็ผัดอย่างเดียว อ๋อเหรอ TripAdvisor นี่เป็นเว็บไซต์ของระดับโลกเลยนะ

กี่ปีแล้ว ประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีกับสามสิบปีแล้วล่ะ หรอใครเป็นคนเริ่ม

แดงแล้วตอนนี้เขาโดนไล่ที่แม่ก็เลยย้ายมาตรงนี้ ย้ายมาอยู่ตรงนี้

สูตรผัดไทยนี่เหรอก็มาจากคุณยาย

ดั้งเดิมเลยอะคุณยายชอบทำแล้วก็เข้าครัวกับคุณยาย
แล้วก็ทำไปทำมาแล้วก็เออรสชาติดีนะเองทำอร่อยมากเลยนะ

ติดใจไว้ไง เออ
ไม่ได้คิดว่าจะมาขายผัดไทยเริ่มต้นก็จะขายอยู่สี่แยกตลาดคลองเตย
แต่ได้ที่ก็เลยลูกเล็กจะทำไงดี
ก็เลย อะไรเราก็ขายไม่ได้นะตรงนี้เราลองขายผัดไทยดูซิ

ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าโล
จากวันละสองกิโลวันนี้ยี่สิบกิโลแล้วเนอะ

ลบบุรีสูตรผัดไทยเป็นสูตรแบบไหน
ก็จะเป็นสูตรโบราณใส่น้ำมะขามเปียกใส่เกลือใส่น้ำตาลปี๊บ
พูดไม่เห็นภาพเดี๋ยวขอเข้าไปดูเลยได้ไหม ไปเลยครับ ได้

แค่แม่อำตั้งใจปรุงผัดไทยให้ลูกค้าได้ทานแบบสุดฝีมือ
ก็เรียกได้ว่าจะหมดวันแล้วล่ะค่ะ
เพราะร้านนี้เขามีลูกค้าเข้าออกไม่ขาดสาย
แล้วจะเอาเวลาไหนไปเช็คนงเช็คเน็ตจริงไหมล่ะคะคุณแม่
แต่ว่าวันนี้เล่าเส้นมาแล้วคงต้องขอรบกวนเวลาให้แม่อำ
เผยสูตรเคล็ดลับที่ทำให้ผัดไทยสูตรโบราณ

จาก TripAdvisor กันหน่อยละค่ะ
เอาล่ะมาดูส่วนผสมกันดีกว่านะครับผมผัดไทย
ผมอันไหนครับคุณแม่อันนี้เหรอ อันนี้เลย
ใส่อะไรบ้างจ๊ะ น้ำมะขามน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือ แค่นี้เองเหรอ?
สูตรโบราณไม่มีอะไรมากมาย
เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่รสชาติเปรี้ยวหวาน แล้วก็เค็ม เค็ม

อันนี้คือเป็นน้ำซุปน้ำซุปของแม่
นี่ก็คือทานเจก็ได้ทานมังก็ได้ของแม่จะไม่ใส่เนื้อสัตว์

เคล็ดลับนิดหน่อยของโบราณ เคล็ดลับของ
ได้ค่ะเกลือกับ กะทินิดหน่อย
เท่านั้นเลย เกลือกับกะทินิดหน่อยกลายเป็นน้ำซุปแล้ว ใช่ ใช่

ก็จะเราจะใส่น้ำมะขามไงก็จะออกมาเป็นสีนี้
เอาเส้นธรรมดาเนี่ยใส่ผัดกับซอสนี้ผัดรวมกันก่อน

ก็จะมีเต้าหู้ อืม เต้าหู้ของแม่มาปุ๊บแม่ก็จะหั่นล้างต้มใส่เกลือนิดหน่อย

ใส่เกลือไปเพื่อเราจะไม่เสียเขาซื้อไปทานค้างคืนวันไหน
ก็ไม่มีการเสียของแม่ทำสะอาดบริ
โอ้โหเทคนิคแบบว่าโบร่ำโบราณเลยนะการถนอมอาหารนะ

อ๋อเอ๊ะโบราณกับปัจจุบันเนี่ยมันต่างไงผัดไทย
คือโบราณไม่ได้ใส่เครื่องเยอะ
แต่ว่าพอสมัยใหม่ก็ใส่เครื่องผสมผสานเข้าไป

ของเราโบราณโบราณหมดทุกอย่างร้านนี้

ถ้างั้นหนึ่งจานเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะแม่นะ

เห็นคุณแม่อำมาในเสื้อลูกไม้

แต่พอได้จับอุปกรณ์เท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหลีลาการควงกระทะควงตะหลิว
ผัดไทยเนี่ยไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย
เชื่อได้ว่าเป็นมือผัดที่มีประสบการณ์โชคโชนโดยแท้
แต่ที่แน่แม่อำไม่ได้จัดให้แค่เมนูเดียวเท่านั้นนะคะ
เพราะที่ร้านเขายังมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เป็นเมนูขึ้นชื่ออยู่อีกหนึ่งเมนูด้วย
ผัดเสร็จแล้วก็ไปชิมกันว่า
ผัดไทยกับคั่วไก่จะดียังไง

เอาละ

อันนี้ผัดไทยโบราณ โบราณเลย
อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดสมัยใหม่

คุณแม่ใช้กระทะใบเล็กนิดเดียวเอง

ผัดจานต่อจานผัดจานต่อจานตอนนี้เราก็ต้องใช้กระทะใบเล็กเล็ก
ถ้าใหญ่ไปมันก็ยกลำบาก อ๋อยกไม่ไหวด้วยเนอะแล้วเราทำจานต่อจาน
ไม่ได้ทำทีเยอะเยอะใช่ไหม อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของเตาถ่านใช่ใช่
ใช่ ผัดไทยมันมีเทคนิคในการเร่งไฟต่างๆนี่นะ ใช่
เพราะว่าถ้าแม่ผัดไปปุ๊บก็แม่ก็จะเร่งไฟ เดี๋ยวพอเราผัดเสร็จใช่ไหม อืม
เราก็จะเบาไฟ ตอนนี้เขาก็จะออกมาละมุนละไมแล้วก็จะไม่สีดำ
แล้วเราเร่งไฟเบาไฟยังไงไม่ใช้เตาถ่านอะ เราจะมีสวิตช์เปิดปิดตัวเป่า
ใช่พอเบาลงปุ๊บไข่ก็จะไม่ไหม้ อ๋อเทคนิคแบบว่าชั้นเชิง
ค่ะ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ทักษะนะอ่าชิมแล้วนะ
อันนี้ถ้าทานเปรี้ยวรสจัดหนูก็บีบมะนาวนิดนึง

แต่ถ้าทานรสธรรมชาติก็ไม่ต้องบีบ

แล้ว ลองทานดู
กลิ่นหอมมากมากเลยนะครับ

แล้วช่วงหน้ากลับมาชิมรสชาติผัดไทยโบราณฝีมือแม่อำกันค่ะ